ในช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดอยู่ตอนนี้กลายเป็นว่าคนเนี่ย
กลัวอดตายมากกว่ากลัวโรคพอมีการไปแจกของแจกเงินก็ต้องรีบไปรับกัน
ทีนี้ทางด้านของสวบคก็อยากจะบอกว่าคนที่เอาไปแจกเนี่ย

เพื่อไม่ให้คนเขาไปรวมตัวกันเยอะ
จะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงติดโรคกันไปอีกนะอย่างภาพ
ที่เห็นที่ดอนเมืองโอ้โหคนกรูเข้าไปต่อแถวเป็นกิโลอันนี้เสี่ยงมากเลย
ต้องระวังนะฮะทั้งคนที่ไปแจกและคนที่ไปรับ
อีกหนึ่งเรื่องคือเราอยู่บ้านกันใช่ไหมห้ามเดินทางกลับต่างจังหวัด
ห้ามเดินทางกลับภูมิลำเนาทีนี้ก็ต้องมีการใช้โทรศัพท์เยอะ
กระทรวงที่เกี่ยวข้องเขาเดี๋ยวจะประสานค่ายโทรศัพท์มือถือ
ลดค่ามือถือให้ดีไหม นะเพราะเราต้องโทรหาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม ดีค่ะ ใช่
บางคนวีดีโอคอลหากันค่ามือถือมันจะแพงกว่าปกติ
อาจจะมีการประสานขอความร่วมมือให้ลดค่าโทรศัพท์มือถือให้ดีกว่า

เรื่องนี้เจ้ากระทรวงนะฮะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็บอกว่าตอนนี้มีแนวคิดเลย
จะช่วยลดภาระค่าโทรศัพท์มือถือให้กับประชาชน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ร่วมกันกับกศธช.
แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับเน็ตบ้านด้วยเนี่ย
ก็จะมีการไปเร่งหามรือกันกับกศชอีก
เพื่อให้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ให้ความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมเร็วที่สุด
โดยเฉพาะช่วงนี้หลายคนต้องอยู่บ้าน
ไม่ให้กลับบ้านต่างจังหวัดสงกรานก็ไม่มีใช่ไหม

คุณพ่อคุณแม่วีดีโอคอลคุยกัน
เพราะว่าเราไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้

ก็จะเป็นผลดีขึ้นด้วยถ้าเกิดว่ามีมาตรการนี้มาช่วย
เขาบอกว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลประชาชนทุกคนอย่างดีที่สุดด้วยนะฮะ
ทีนี้นายแพทย์ทวีสินวิสุนุโยธินโคศกสวบ

ที่เห็นภาพนะคนไปต่อคิวต่อแถว
รับของบริจาครับเงินกันแถวเนี่ย

แม้จะเป็นพื้นที่เปิดแต่ว่าอยากจะขอความร่วมมือ
ในการบริจาคสิ่งของคือจริงก็ขอบคุณคนที่เอาของไปบริจาคนะ
ขอบคุณที่เอาเงินไปบริจาคแต่ว่าต้องจัดระเบียบให้ดีกว่านี้

ต้องเว้นระยะห่างกันเมตรสองเมตรก็ว่ากันไป
คนที่ไปรอรับของก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองด้วยนะ
เขาบอกว่าคนที่ไปในกลุ่มนี้ที่ดอนเมืองเนี่ย
สังเกตอาการตัวเองก่อน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
ว่าคุณมีอาการหรือเปล่าของโควิด
นี่หน้ากากอนามัยบางคนก็ไม่ได้ใส่
นั่นน่ะสิฮะนะฮะเอาไปฟังเสียงของโฆษกสบคครับ

แต่ต้องนับเลยนะครับจากวันนี้ไปอีกเจ็ดวันข้างหน้า

ผมอยากให้ทุกๆคนที่มีภาพอยู่ในอยู่ในเนี้ย

ถ้าท่านมีไข้ ท่านไอแห้งๆหรือไอเจ็บค

รีบมาพบแพทย์โดยด่วนนะครับ
คุณโรสลินคุณมริดีเราอย่างที่เราบอกไปว่า
ภาพที่มันเกิดขึ้นที่ดอนเมืองหรือว่าอีกหลายพื้นที่
มันสะท้อนอย่างหนึ่งว่าคนกลัวอดตายนะ

คือแบบใครมาแจกคืออยากจะได้แล้วไม่งั้นมันจะไม่มีกินอะนะ

ดูแลให้ในการเอาเข้าแถวเว้นระยะห่างเมตรสองเมตรก็ว่ากันไป
เอาเจลล้างมือเอาหน้ากากสวมใส่แล้วก็ค่อยแจกได้

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ริมคลองย่านสถานีรถไฟหัวลำโพงเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนใจบุญเอาของไปบริจาคสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอาหาร
ก็ไปแจกทั้งคนอยู่แถวนั้นทั้งคนเร่ร่อนต่างๆนะฮะแล้วก็คือต้องต้องบอกว่าทุกคนนะทำด้วยความเต็มใจมากๆเลยเนี่ยคือคนที่เขาไม่มีนะเขาก็อยากได้
คนที่เขาให้เขาก็มีความสุขสุขใจนะที่ได้ให้กันไป
ที่นี่นะฮะคือมันมีคนเอาคลิปไปโพสต์เป็นเหตุการณ์ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายพร้อมข้อความบอกว่าสาเหตุที่โดนทำร้ายเพราะ
นำโทรศัพท์ไปถ่ายภาพพฤติกรรมเจ้าถิ่นที่เวียนนี่ เวียนไปรับของ เวียนเทียน
คือเขาเอาไปถ่ายแล้วก็โดนทำร้ายเพราะว่าไอ้คนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นแล้วเวียนไปรับของ
ก็เลยมีการไปทำร้ายกันเพื่อเอาไปขายต่อเขาว่าอย่างนั้น
รับแล้วเอาไปเก็บใช่ไหมแล้วก็ไปรับต่อแล้วก็เอาไปขายอะไรแบบนี้
คุณไม่เห็นใจคนอื่นที่เขาไม่ได้หรอ
คือเสียใจนะเสียใจกับคนที่ฉวยโอกาสแบบนี้
เพราะว่าคนเดือดร้อนอีกมากมายขอคนที่ทำแบบนี้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะ นะครับ ค่ะ
บางคนนะต่อแถวรับของบอกว่าจะรับแทนไปรับแทบทุกวันเพื่อนำกลับไปให้ลูกเมีย
บอกว่าช่วงนี้ลำบากมากนะฮะแล้วก็วอนคนที่เอาไปขายหยุดซะเถอะนะฮะ
ส่วนที่มีการวนกันมาเนี่ยเอารับแล้วก็ไปขายต่อเนี่ย
รู้มาบ้างแล้วว่าส่วนใหญ่ทำอะไรส่วนใหญ่ก็รับไปเป็นอาหารแห้งมากกว่านำไปขาย
เขาแพ็คขายคุณชุดหนึ่งเจ็ดสิบบาทบ้างแปดสิบบาทบ้างอะไรแบบนี้

ขายขายชุดเท่าไหร่ แปดสิบบาท ขายชุดละแปดสิบเลย อ๋อแล้ว อันนี้เรา แปดสิบบาทเอง อืม
เราจะเอาไปขายหรือเอาเราเอาไปกินเอาไปกิน
แต่ที่มีเอาไปขายก็มีเหรอ ชุดละเท่าไหร่? มี

มีคนซื้อไหมซื้อ แล้วแถวไหน แถวเนี่ยแถวข้าง
บาล ตรงตลาดนั่นแหละ
เอาไปขายแถวไหนอะพี่ตรงไหน
มีอะผม ไปหาซื้อข้าว มีไหม
ได้พี่แล้วผมว่าคนไม่มีอะ มีเยอะ
แย่ เยอะแยะ ไม่มีแถวนี้

ทีมข่าวก็พยายามสอบถามต่อ
ประเด็นที่มีการรุมทำร้าย
กันนะฮะก็เดินทางไปที่สนพระ
ชัยสองนะฮะเขาเป็นผู้

ว่ามีคนใจบุญไปแจกของเป็นประจำ
ก็เลยเตือนว่าอย่างที่ย้ำกันเมื่อ
สักครู่ว่าคนไปรับคุณก็ต้องเว้นระยะ

ระเบียบกันด้วยนะใครที่คิดจะทำมา

ทำซะอย่าเอาไปขายนะคนเขาแจกเขา